ก้าวเข้าสู่ปีไก่ปีรากาปีนี้นะครับ
ก็อาจจะเป็นปีชงของคนที่เกิดในนักศัตริย์

หลายคนเดินทางไปไหว้พระทำบุญแก้ปีชงเสริมดวงชะตา

เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวัยรุ่นยุคใหม่
ใส่ใจการเข้าวัดและทำบุญนั้นเป็นอย่างไร

วัยรุ่นหนุ่มสาวตั้งใจสักการะขอพรเทพมังกรเขียว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดทิพยาวารีวิหาร
เขตพระนครกรุงเทพมหานคร
พร้อมสะดอกเคราะห์แก้ปีชง สองพัน
ต่างจากทุกปีที่จะมีเฉพาะคนวัยทำงานและวัยชรา
มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
เพราะว่าเกิดปีมะเมียใช่ไหมคะ
ทีนี้ก็เลยคิดว่าเราก็มาฝากดวงไว้

ก็ถ้าขอพิเศษก็คงเป็นเรื่องงานนะคะ
พอดีว่าจะจบปีหน้าก็คือเรื่องสมัครงาน

สาเหตุสำคัญที่ทำให้ปีใหม่นี้
มีวัยรุ่นมาทำบุญแก้ปีชงมากกว่าทุกปี

ที่มีการแชร์ข้อมูลเรื่องปีชงจำนวนมาก

ปัจจุบันก็จะมี นักโหราศาสตร์
มีสิงแสมีหมอดู นะฮะ ก็ชาว

โดยเฉพาะสื่อโซเชียล ที่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ ถึงได้ง่ายมาก
สถานการณ์ ของเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจในประเทศ
และสถานการณ์ ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในรอบผ่านๆมาจากเหตุการณ์ต่างๆ
ก็อาจจะทำให้ ประชาชนหรือชาวพุทธเราเนี่ย
ไม่เคยมาไหว้พระทำบุญฝากดวงปีชงที่นี่
ก็มีเดินทางกันมาก็เป็นส่วนก็คือคนใหม่ๆ
คนรุ่นใหม่ๆคนรุ่นรุ่นหนุ่มสาวอายุสิบกว่าสิบห้า สิบหกขึ้นไป
หลวงจีนธรรมรัฐจีนประจักษ์บอกว่าทางวัดได้จัดเตรียมสถานที่
เครื่องไหว้แก้ชงมาล่วงหน้าหนึ่งเดือนแล้ว
โดยตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา
มีประชาชนมาทำบุญพร้อมแก้ชงมากที่สุด
และหากเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบค่ะ
การไหว้พระสิบวัดสืบสิริสวัสดิ์สิบรัชกาล
กระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้น
เป็นอีกกิจกรรมที่ได้รับความสนใจค่ะ
สังเกตได้จากรถโดยสารปรับอากาศ
ที่ทางองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.
จัดให้บริการฟรีรวม สิบสอง คัน
แน่นทุกคันทุกช่วงเวลาค่ะ
ทำให้ประชาชนบางส่วนเปลี่ยนไปใช้บริการเรือโดยสาร
มาตามเส้นทางที่เขากำหนดมา
ก็มีจังหวะช่วงหลังเนี่ยที่เจอรถติด
พี่ก็เลยเปลี่ยนไปนอกแผนนิดนึง
ก็คือแผนของเราเนี่ยก็ไม่ตายตัวไว้อย่างนั้นเถอะ

แล้วก็เพราะเอิญว่าตอนที่เดินทางอะคนเยอะรถติด
ก็เลยมาขอเป็นขึ้นเรือบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศ
สำหรับสิบวัดที่จัดกิจกรรมนี้
เป็นวัดประจำสิบรัชกาลในราชวงศ์จักรี
โดยขอสมกจะจัดรถให้บริการไหว้พระสิบวัดนี้ฟรี

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน